คุณทักษิณชินวัฒน์ หรือว่าโทนี่ อดีตนายกรัฐมนตรี
วันนี้ออกมาแสดงความคิดเห็นมาวิเคราะห์การเมืองแล้ว
หลังจากเสร็จเลือกตั้ง เสร็จเลือกตั้งในไทยเนี่ยนะฮะ
เมืองไทยหลังเลือกตั้งนี่หัวข้อนะฮะ
คุณทักษิณบอกว่าตอนนี้การเมืองไทยเนี่ยต้องวิเคราะห์เป็นเรื่อง
มันผิดโผล่ไปจากที่หลายสำนักเนี่ยจัดอันดับเอาไว้
เกี่ยวกับโพลต่างในช่วงของการเลือกตั้ง
แต่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสสหน้าเก่าและสสหน้าใหม่
ที่จะได้เข้าสภาและยินดีกับพักก้าวไกล
ซึ่งคุณทักษิณบอกว่ายอมรับเลยว่า เป็นทีมงานการเมืองที่เก่งมาก ทีมงานเก่ง
พร้อมกับยกตัวอย่างพักไทยรักไทยในอดีต
ในสมัยที่ตัวคุณ ทักษิณ เพิ่งตั้งพรรค ไทยรักไทยขึ้นใหม่ๆ ออกมาชัดเจนหมดครับเสร็จแล้วอยู่ๆเนี่ย ปุ๊บ หายไปเลย
แล้วก็เป็นหัวหน้าพักและได้เป็นนายก
ตอนนั้นก็สามารถชนะพักประชาธิปัตย์ได้อย่างขาดลอย

แต่ในตอนนั้นกับปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันแตกต่างกัน
เพราะสมัยนั้นยังไม่มีสื่อออนไลน์เข้ามา
ที่สามารถตีแบรนด์เก่าดังแบบได้ขาดกระจุย
โดยสร้างเนื้อเรื่องได้ดีจนกลายเป็นไวรัล
ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในสมัยใหม่
พักเก่าหลายพักอาจไม่เข้าใจ
และต้องย้อนกลับมาศึกษาบทเรียน
จากการเลือกตั้งในครั้งนี้เพิ่มเติม
คุณทักษิณยังย้ำว่าคนตัวเล็กใน โลกใหม่เก่งมากนะฮะ

ขอแค่มีไอเดีย แล้วก็บอกว่า
ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่เจ้าของแอคเคาน์
นั้นเขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง
คุณทักษิณบอกว่ามันทำให้เกิดกระแสในโลกออนไลน์
ที่มีสมาชิกและคนใช้จำนวนมากที่สุด
เป็นที่นิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่ด้วย

โดยไม่ต้องใช้เงินใช้ทองไปจ้าง
ส่วนการปฏิรูปการเมืองหลังการปฏิวัติเนี่ย
คุณทักษิณบอกว่าผลที่ได้ก็คือ
ได้รัฐบาลที่นายกไม่มีอำนาจต่อรอง
และพักการเมืองกดดันนายกได้
หมายถึงสมัยหกสองแล้วบิ๊กตู่เป็นนายก
ทำให้ได้พักการเมือง ที่เข้ามา หาเงิน เก่งมากนะฮะ
แล้วเอาเงินไปซื้อเสียงที่ปัจจุบันก็ซื้อกันแพงมาก
แต่คนที่รับเงินไปเขาไม่ได้เลือกให้

คุณทักษิณยังยอมรับว่าพักเพื่อไทย

แล้วที่ผ่านมาเพื่อไทยต้องเจอทั้งกระแส

แต่ ว่ามี มีเทรนของการ ขึ้น มาของก้าว ไกลนิดหน่อยสมาชิกพัก ถูกซื้อ ตัวจากบาง พรรคไป
แล้วหลายคนก็ไปสอบตกก็มี
บางคนก็ไม่ลงพื้นที่ก็มี
ที่ผ่านมากระแสพักดีมาก
ก่อนที่ทางลูกสาวจะลาคลอด

ที่คุณแพทองทันไม่สามารถเดินสายไปช่วยหาเสียงได้
ผมว่าสำนักโพลแต่ละโพลนี่ก็ไม่ไม่ไม่เบา อื

คนเก่าที่ได้กลับเข้าสภา แล้วก็คนใหม่ที่ได้เข้าสภาทุกพรรคนะครับ ขอยินดี
และยินดีกับพรรคก้าวไกลที่เป็นพรรคใหม่ ที่เป็นพรรคสมัยสอง แล้วขึ้นมาเป็นที่หนึ่งได้
นี่ถือว่าเป็นเป็นเก่งมากนะฮะเก่งเก่ง ทีมงานเก่ง
ไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าที่ ดีมากหรอก ไม่จำเป็นต้องเนียบ เหมือนบริษัทเก่าๆที่แบรนด์ดังๆสินค้าต้องให้เนียบไปก่อน
แต่ว่าไอ้ทางนี้ไม่ต้องเนียบหรอกแต่ให้มันถูกใจลูกค้า ให้มันตรงใจลูกค้า
เขาซัดไปตรงใจลูกค้าหยาบหน่อยลุยหน่อย ก็ปรากฏว่าลูกค้าถูกใจ ส่วนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะฮะ คุณทักษิณนะฮะนี่
โทนี่วูลซ่ำบอกว่าในส่วนตัววิเคราะห์เชื่อว่าไม่ว่าจะได้เป็นภักร์ร่วมรัฐบาลหรือไม่
แต่พักเพื่อไทยมีน้ำใจนักกีฬา ให้พักที่ได้คะแนนสอสอมากที่สุดอันดับหนึ่งเนี่ย
มีสอสอมากที่สุดตั้งรัฐบาลเพราะเคารพเสียงประชาชนที่เลือกมา
แล้วที่ผ่านมาลูกสาวคือคุณแพทองทานเรียนรู้บทเรียนจากตัวเขามาตั้งแต่เด็ก
และเชื่อว่ามีการ ตัดสินใจที่ดี ตอน นี้ อยากให้คนแก่ๆทางการเมืองถอยออกมาสสทั้งหลายคนเก่าที่ได้กลับเข้า สภา
และยอมรับว่าไม่ใช่ยุคของตัวเองเป็นยุคของลูกหลาน
คุณทักษิณยังชื่นชมคุณพิธานะฮะ บอกว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
พูดจาฉะฉาน และถ้าคนรุ่นเก่าไม่เรียนรู้ไม่ปรับตัวเอง ยังไงก็ไม่ทันเด็ก
ตอนนี้ผู้ใหญ่มีดีแค่ประสบการณ์ ที่จะเป็นเพียงพี่เลี้ยงให้ได้ แล้วก็ต้องถอยให้คนรุ่นใหม่บ้าง
วันนี้ต้องหลบ อย่าให้เขาเอาจนสอบตกและคิดว่าจะมาแก้ตัวใหม่ต้องหยุดแล้ว
นี่ต้องหยุดแล้ว วันนี้มันเป็นไม่ใช่ยุคเรา
มันไม่ใช่ยุคของเรา เป็นยุคของลูกหลานที่นั่น
ก็ดูสิเนี่ย พิธา สี่สิบ
ปัจจุบันเขาอยู่กับโลกปัจจุบันโลกอนาคต เพราะฉะนั้นเขาจะพูดจาฉะฉาน

คือเรียนจบได้เขาให้ตรี

แต่มันพูดไปนี่ให้เอกเลย
ทีนี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวเรื่องเอ๊ะมีดีลลับหรือเปล่า
นี่ไงมารายวันเลยไอ้เรื่องดิวลงดิวลับเนี่ย
จะแอบไปคุยอะไรแล้วก็รอวันที่เขาโหวตนายกไม่ผ่านหรือเปล่า

แอบรอเปลี่ยนคั่วหรือว่าไปดิวไว้ล่วงหน้าแล้วด้วยซ้ำหรือเปล่า
คุณทักษิณยืนยันนะบอกไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ
แล้วไม่ต้องมาโยงเกี่ยวคุณทักษิณด้วย
ถึงขั้นตัดเพาะบอกนี่ผมอยู่เมืองนอกมาตั้งนานจะไปมีดิวลับอะไรกับใคร
สงสัยถ้าเกิดมาถ้ากลับมาเมืองไทยเนี่ย
สงสัยเนี่ยจากดิวลลับเออ

เหมือนกับจะยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องเลย
เขาก็พร้อมร่วมงานกับก้าวไกล
ไกลเนี่ยไปดำเนินงานเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล
คุณทักษิณวันนี้ยังบอกว่าตัวเองเนี่ยติดโควิดนะฮะ

นะ นี่ก็เว้นว่างการพูดคุยทางการเมืองไปเกือบ สองเดือนนะ ใน หายไปเลย แล้วก็ ก้าวไกล

คุณทักษิณคิดว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
มันจะมีการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยไหม
คุณทักษิณบอกว่ามันไม่น่าจะเกิดการตั้งรัฐบาล เสียงข้าง น้อยนะใช้ แนวคิด
หรือถ้ามันจะเกิดเนี่ยมันก็ไม่ควรคิดที่จะทำ
หรือถ้าจะมีคนคิดทำจริงมันก็ไม่น่าจะสำเร็จ
แต่ก้าวไกลเนี่ยงานหนัก
คือหนึ่งคุณต้องผ่านด่านกรกตให้ได้ก่อน
เพราะก็มีคนยื่นคำร้องอยู่หลายคนเหมือนกันครับ
และคุณต้องผ่านด่านสวด้วย

หรือคุณจะใช้วิธีหาเสียงจากภาคอื่นมาสนับสนุนให้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไป
อ่าส่วนสวจะโหวตแบบไหนอย่างไรเนี่ย
เออที่บอกว่าให้ประชาชนช่วยเหมือนกับว่า
เป็นเสียงของประชาชนว่าคุณอยากให้มันดำเนินการไปในแบบไหนใช่ไหม

เปิดโหวตตั้งแต่ช่วงเที่ยงวัน สิบห้า พฤษภาคม
จะเปิดถึงสิบแปดพฤษภาคมช่วงเที่ยงวันนะครับ
ว่าท่านเนี่ยคิดเห็นอย่างไรท่านเห็นด้วยหรือไม่
ว่าสวควรเคารพเสียงประชาชนโดยโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ตามเสียงข้างมากของสอสอ

แล้วเดี๋ยววันที่สิบแปดพฤษภาคมตอนเที่ยงวันปิดโหวตเสร็จเนี่ย
เขาก็จะเปิดเผยว่าเออมีใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเท่าไหร่อย่างไร

แล้วก็จะเอาเสียงเนี้ย บอกกล่าวไปถึงบรรดาสมาชิกวุฒิสภา คงไม่มีผลบังคับทางกฎหมายอะไรหรอก

ค่ะ ทีนี้ไหนๆก็ไหนๆห่างหายจากการพูดคุยเรื่องการเมืองคุณทักษิณไปนานใช่ไหมคะ ครับ
คือทุกคนมีคำถามนี้ในใจดิฉันเชื่อเลยว่า การทวิตช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งของคุณทักษิณที่บอกว่า
วันนั้นทวิตสองทวิตเลยนะที่บอกว่าจะกลับบ้านขออนุญาตกลับบ้านเนี่ย
ทุกคนก็ถามคุณทักษิณตรงเลยว่าเอาจริงคุณทักษิณคิดว่าทวิตสองทวิตนั้นน่ะ
ส่งผลให้พักเพื่อไทยแพ้การเลือกตั้งครั้งนี้หรือเปล่าคือหมายถึงว่าแพ้ไม่ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งอะ
คะแนนตกหรือเปล่า คะแนนตกหรือเปล่า คุณทักษิณ บอกผมยอมรับเลยนะ ไม่มีอะไร แต่ว่ามีมีเทรนอ่า
การทวิตข้อความบนทวิตเตอร์ส่วนตัวของผมก่อนการเลือกตั้ง มีส่วนต่อผลคะแนนเลือกตั้งของเพื่อไทยจริงๆ
แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เขาแค่อยากกลับบ้านกลับเมืองไทยเขาอยากเลี้ยงหลาน
คืออายุเขาก็ปูนนี้แล้วอะมันก็เป็นวัยรักลูกห่วงหลานอยู่ใกล้หลานมันก็จะมีความสุข
ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่ทั้งหมดในเรื่องการแพ้คะแนนของเพื่อไทย คนก็ถามว่า
แล้วพอเป็นแบบเนี้ยเพื่อไทยไม่ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่ง เป็นพรรคอันดับสอง
คุณทักษิณยังจะกลับเหมือนเดิมเปล่ายังจะกลับมาอยู่เหมือนเดิมไหม
คุณทักษิณบอกยืนยันกลับเมืองไทยกรกฎาคมตามกำหนดเดิมและยินดีรับผลทุกอย่างนะคะ
ค่ะ เนี่ยปุ๊บหายไปเลย ผมอยากเลี้ยงหลาน ผมคิดถึงหลานผม โอ้ย มีหลานเจ็ดคนเนี่ยนี่
นะ วัยเนี่ยวัยวัยอย่างผมเนี่ยเขาเรียกเป็นวัยรักลูกหลงหลาน
ลองเอาหลานมาอยู่ใกล้ๆแล้วจะมีความสุขมาก มาก โอ้หลานมาอยู่ด้วยนี่มันพูดโน่นพูดนี่ชวนคุยโอ้ยมีความสุข
ยืนยันเหมือนเดิมไหมคะเดือนกรกฎาคม
ก็ ยัง so far so so far ยังไม่เคยคิดยังไม่มีอะไรที่จะทำให้ผมต้องเปลี่ยนเลย หมาย ถึงสถาน
มาถึง ตอนนี้ ยังไม่มีอะไรต้องเปลี่ยน เรียนถามต่ออืม อย่าง อืม
อย่างที่ที่พูดถึงว่าเออมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมันถึงว่าเรื่องของการการกลับมาในรูปแบบ
ไม่เห็นเป็นไรฮะว่าไงก็ว่ากันไปไม่มีปัญหาวันนี้ถ้าตัดสินใจแล้วเนี่ย
ชีวิตเกิดมาก็แค่นั้นแหละ เจ็ดสิบ
จะเจ็ดสิบสี่เดือนกรกฎาเนี่ย ก็กำไรมากแล้วนะ
ตอนนั้นมันขัดแย้งมันการเมืองเท่านั้นน่ะ
ใส่ไข่ใส่ความอะไรกันมันเป็นการเมืองทั้งนั้นแหละ

บ้านผมผมจะกลับไปมีอะไรไหม อันนี้